คุณผู้ชมคะเมื่อคืนนี้นะคะมีเหตุการณ์เกิดขึ้นที่บังละมุงชนบุรี
ในร้านขายของชำซอยสุขุมวิทย์เจ็ดสิบเอ็ดนะคะ
เป็นร้านของนางวิรัติวิจิตสมบัติอายุหกสิบแปดปี
มีคนร้ายค่ะบุกเข้าไปเอามีดจี้แล้วก็ปาดคอนะคะ
เอาทรัพย์สินไปด้วยนางวิรัติคนเจ็บเนี่ย
เขาก็ยังมีสตินะคะหลังคนร้ายก่อเหตุก็เล่าให้ฟังว่ามีผู้ชาย
อายุประมาณไม่เกินสี่สิบปีค่ะบุกเข้าไปนะคะ
คือปั่นจักรยานไปจอดหน้าร้านครับทำทีเป็นลูกค้าไปซื้อของ
อาศัยช่วงไม่มีคนเอามีดจี้คอแล้วบอกว่ากระเป๋าเงินอยู่ไหน
เอามาแล้วก็ปาดคอด้วยนะยายต้องยกมือไหว้ร้องขอชีวิตนะคะ
คนร้ายเลยยอมปล่อยไปยายบอกว่าจำหน้าได้
คนร้ายเป็นเพื่อนของคนที่ชื่อหนึ่งเช่าห้องแถวของเจ๊หนูอยู่
จำได้ไหมครับ เพื่อนไอ้หนึ่ง อยู่ห้องแถวกษัตริย์ อะไรนะครับ อ่า เพื่อนไอ้หนึ่ง
อยู่ห้องแถวตาศักดิ์เจ๊หนู เพื่อนเขามีอยู่ห้องห้าตรงนี้ด้วย ครับ
เขามาชิงทรัพย์กระเป๋าป้าใช่ไหม แล้วก็ไปปาดคอ
มันเอาเป๋าตังค์ไปด้วย โอ้โห
อืมเนี่ยครับวันนี้คุณศักดิ์สิทธิ์บุญรัฐทีมข่าวของเราก็ลงพื้นที่ไปคุยกับเพื่อนบ้านค่ะ
ที่ชื่อว่านายบัญชาปีตนีลวัฒน์นะคะก็บอกว่าเมื่อวานเกือบสามทุ่ม
นางวิรัติคนเจ็บอะค่ะกำลังจะปิดร้าน แฟนของตัวเองที่กำลังนอนอยู่
ได้ยินเสียงประตูขึ้นลงแรงแรงสองครั้งก็ไม่ได้สนใจอะไรก็นอนต่อ
แล้วก็ได้ยินเสียงร้องขอความช่วยเหลือนะคะก็เลยรู้ว่าเนี่ยคนร้ายปั่นจักรยานมา
มาหน้าร้านแล้วก็ทำทีเข้าไปในร้านทำเป็นเหมือนเป็นลูกค้านะ
แล้วก็มาก่อเหตุเอามีดจี้แล้วก็ปาดคอเลยนะคะ
เพื่อนบ้านบอกว่าสงสารมากค่ะเพราะว่าป้าแกก็อยู่คนเดียวอายุเยอะแล้วนะคะ
ลูกเต้าไปมีครอบครัวไปอยู่ที่อื่นกันหมดนะคะ
แป๊บเดียวคนก็รู้คนก็วิ่นวาดคนก็มาเต็มซอยเลย
แล้วมันก็หนีไปขี่จักรยานออกปุ๊บเขาบอกทิ้งจักรยานแล้วก็นั่งวินมอไซค์ไปเลย
ก็คืนนั้นแป๊บเดียวตำรวจก็มาเต็มเลย
อ่า มันเป็นใครอะคนร้ายเป็นใคร
คนไม่มีงานทำมันมาใส่เขาอยู่รู้สึกจะห้องเช่าเลยมั้งข้างใน
มันเป็นมีข้างในเขารู้จักอยู่
เขาบอกว่ามันเป็นคนมาอาศัยเขาอยู่มันไม่มีงานทำโตเต๋อะ
แต่มาซื้อของร้านนี้มาซื้อบ่อยไง
ว่ามันมันเพราะมันอยู่ข้างในนี่มันจะซื้อมันร้านนี้มันก็มีแต่ว่ามันจะซื้อร้านแรกก่อน
อันนั้นคงสังเกตการณ์อะไรว่าเออท่าทางจะง่ายอะไรอย่างนี้
มันก็เลยหาโอกาสแล้วเมื่อคืนฝนตกฟ้าร้อง
ฝนตกด้วยแรงด้วยคนก็ไม่ค่อยออกไง
แล้วรู้จังหวะช่วงเขาปิดร้านด้วยว่ากี่โมง
คนร้ายชื่ออูนะฮะในอูเนี่ยชื่อจริงคือนายสมศักดิ
เราได้เจอกับเพื่อนของนายอู๋นะฮะ
เขาบอกว่า ในอู๋เนี่ยอาศัยอยู่กับเขาที่หอพักมาตั้งแต่เดือนมกราคม เนื่องจากตกงานไม่มีงานทำแล้วก็เป็นช่วงโควิดสิบเก้าหางานลำบากก็เลยมาอยู่กับ
ที่ให้ข้อมูลกับเรานะครับเขาเป็นเพื่อนกัน
ระหว่างที่อยู่ด้วยกันก็พยายามบอกให้ไปหางานทำ
จะได้มีกินมีใช้แต่ในอู่ก็ไม่ยอมหางานทำ
บางวันไม่ทำอะไรก็ไปนั่งกินเหล้าอยู่ตามแคมป์คนงาน
นั่งเหม่อลอยอยู่ที่หน้าห้อง
นายชะรัฐบอกว่าวันก่อนเกิดเหตุตอนเช้าเขากำลังจะไปทำงาน
อูมาขอเงินนะฮะแต่ทั้งเนื้อทั้งตัวเขาก็มีอยู่แค่สี่สิบเจ็ดบาท
ก็เห็นใจเพื่อนนะก็ให้ไปยี่สิบเจ็ดบาท
เพื่อหาข้าวกินทำให้เขาเนี่ยเหลืออยู่ยี่สิบบาทนะครับ
จนหัวค่ำนะครับสองทุ่มลูกสาวของเขาบอกว่าเห็นในอู๋คือคนนี้นะครับ
อู๋คนนี้นะฮะเผื่อใครเห็นนะครับ
ลูกสาวของเขาเห็นในอู๋เนี่ยมาเข้าห้องน้ำที่ห้องแล้วก็ขี่จักรยานยนต์หายไป
แต่โทรศัพท์มือถือยังทิ้งอยู่ที่ห้อง
มารู้อีกทีก็คือพบว่านายอู๋ไปก่อเหตุปาดคอชิงทรัพย์คุณป้าที่ร้านขายของชำ
คาดว่าที่ทำแบบนี้เพราะต้องการเงินใช้แล้วก็เครียดไม่มีงานทำก็เลยไปก่อเหตุ
ทำงานบ้างไม่ใช่ว่ามาอยู่เฉยอย่างเงี้ยแต่เขาก็มีอาการแบบเขาเชื่อเขาก็นั่งซึมแล้วก็ผมไม่ค่อยคุยกับเขา
ตั้งแต่ น่าจะเกือบเดือนนะครับเดือนเดือนกว่าแล้วผมไม่ค่อยคุยกันครับ น่าจะเครียดด้วยครับเพราะว่า
หากินนั่นแหละครับก็เขาก็หากินใครกิน
ระหว่างนี้เขาก็ไม่ได้ทำงานอะไรเลย ไม่ทำงานครับ แล้วหาเงินอะไรยังไง

อู๋ตอนก่อเหตุขี่จักรยานไปนะฮะ
ตำรวจบอกว่าได้ข้อมูลว่าพอขี่จักร
ยานก่อเหตุแล้วก็ขี่จักรยานไปขึ้นวินมอเตอร์ไซค์
ก็คงเอาเงินที่เนี่ยฮะไปก่อเหตุมาก็ไปซื้อเสื้อผ้าแล้วก็อำพลางตัวหลบหนีด้วย
ตอนนี้ก็กำลังไล่ตรวจสอบกล้องวงจรปิดอยู่นะครับ
แล้วก็ออกหมายจับแล้วนะฮะขออนุมัติศาลออกหมายจับเรียบร้อย
ข้อหาชิงทรัพย์ผู้อื่นแล้วก็ทำร้ายร่างกายจนบาดเจ็บสาหัสนะครับ